คุณผู้ชมคราวนี้ไปดูและไปลุ้นการให้ความช่วยเหลือสุนัขตัวหนึ่ง
มันเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนนะคะ
มันเข้าไปในรั้วบ้านพยายามจะไปหาอะไรกิน
ปรากฏตัวมันติดที่รั้วแล้วมันก็ร้องโหยหวนร้อง
แบบอิดโรยเหนื่อยมาหลายวันหลายชั่วโมงเลยคุณผู้ชม
นี่ดูสภาพสิคะ น่าสงสารนะ
คุณจินตนาการก็ได้สมมุติถ้าเป็นเราเราไปติดที่รั้วที่เหล็กที่ซอกไหน

เราก็ต้องบอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ใช่เนี่ยหมามันก็เลยร้องแบบโอดโอยโหยหวนแบบนี้ค่ะ
หมาตัวนี้นะคะเป็นหมาพันธ์ไทยสีน้ำตาล
มันก็ติดอยู่ตรงนี้มานานกว่าสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ
เพราะว่ามันพยายามจะปีนเข้าไปในบ้านหลังนี้ซึ่งไม่มีใครอยู่บ้านด้วยไง
แต่พอดีว่าคนแถวนั้นเขาได้ยินเสียงหมามันร้องดังมาก
มันก็เลยรีบแจ้ง เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงค่ะคุณผู้ชม ก็เลยใช้เครื่องมือตัดทางเนี่ย
ตัดเหล็กแล้วก็ง้างออกนะคะช่วยเหลือให้ช่องเหล็กมันกว้างขึ้น
ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีค่ะก็ทำได้สำเร็จ
ชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นก็ลุ้นระทึกให้กำลังใจเพื่อที่จะให้ช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้ให้ได้นะ
พอตัดเหล็กออกได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันดันลำตัวของสุนัขเนี่ย
ให้มันหลุดออกจากที่มันติดอยู่เนี่ยค่ะ แล้วคุณดูสภาพเจ้าสุนัขเองก็ทั้งกลัวทั้งตกใจทั้งหิว
หลายอารมณ์มากเลยนะคะแต่ในที่สุดเนี่ยก็พยายามดันพยายามผลักมัน
จนมันสามารถหลุดออกจากที่ติดอยู่ที่รั้วได้ แล้วคุณคะตรงหน้าท้องมันเนี่ยก็มีรอยบาดแผลรอยเลือดด้วยนะ
แต่มันก็สู้อะคุณผู้ชมเพราะหลังจากที่มันหลุดออกมาได้มันก็วิ่งหนีไป แบบนี้ค่ะ
นี่นี่มันก็ยังไปไม่ไหวมันเหนื่อยนะ นี่นี่ดูดิ

ก็ถือว่าเป็นความเมตตาของมนุษย์แหละ
ที่เห็นสัตว์เดือดร้อนก็ต้องช่วยกันเหมือนกันนะคะ